วันนี้มีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้น
จากเหตุเพลิงไหม้นะครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้
ในบ้านพักในซอยผนโยธิน๒๔แยก๒

เขาเป็นบ้านที่เป็นบ้านเช่า

เนื้อที่ก็ประมาณ๑๖๐ตารางวา

เป็นบ้านเช่าครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นนะครับ
เพลิงไหม้เนี่ยมีต้นเพลิงอยู่หลังหนึ่ง
แล้วก็ลุกลามไปทั้งหมดสี่หลังด้วยกัน

เมื่อไปตรวจสอบบ้านที่เป็นบ้านต้นเพลิงนะฮะ

เพลิงเป็นบ้านหลังจุดที่เป็นหลังที่๓
เลขที่ ห้าหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งนะครับ

พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหนึ่งคน
โชคอวยพรชัยอายุยี่สิบปี

หรือว่าน้องพิ้งนะครับคนนี้ฮะน้องพิ้งเป็นนักศึกษา
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยชั้นปีสองนะฮะคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ
น้องเนี่ยเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนชั้นสองของบ้าน
ในสภาพนั่งหลังพิงกำแพง
เหมือนกับว่าไฟลุกลามมาถึงตัวจนไม่รู้จะหนีไปไหน
โอ้โหคือเห็นสภาพแล้วแบบ
ญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนบ้านเนี่ย เศร้ามาก
เหมือนกับไฟมันลุกลามมาจากชั้นหนึ่งจนมาถึงชั้นสองที่เป็นห้องนอน
แล้วน้องไม่รู้จะหนีไปทางไหนค่ะนะฮะ
หลังพิงกำแพงอยู่บนเตียงนอนเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไป
เพื่อที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาด้านล่างนะครับ
เนื่องจากพื้นชั้นสองก็ไฟไหม้เสียหายทั้งหมดนะฮะ
คือเหลือตรงจุดที่พบศพจุดเดียวเท่านั้นนะครับ
ที่ยังเป็นพื้นที่ที่ศพยังอยู่บนเตียงนอนแล้วยังไม่พังถล่มลงมา
นั่นเท่ากับว่าน้องหนีจนสุดทางเลย
ก่อนที่จะมีการฉีดน้ำสกัดเพลิงจนเพลิงเนี่ย
สงบลงแล้วก็นำร่างลงมาได้นะครับ
นางโสพันธ์พงภัยทูลอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเช่านะครับ
บอกว่าบ้านเช่าทั้งหมดเนี่ยหกหลังเนี่ยปลูกมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว

พ่อของเจ้าของบ้านเช่ามาสร้างเอาไว้สร้างไว้หกหลังแล้วก็ทำเป็นบ้านเช่า
ตอนนี้ก็ให้เช่าราคาถูกมากนะ
หลังหนึ่งให้เช่าเดือนละสี่พันบาทเท่านั้น
ก่อนเกิดเหตุกำลังทำงานอยู่ในบ้านของตัวเอง
ซึ่งก็อยู่ข้างบ้านหลังจุดที่เกิดเหตุที่เพลิงไหม้นั่นแหละ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไฟไหม้

เห็นเพลิงลุกมาจากบ้านของน้องพิ้งนะครับ
ก็ช่วยกันตะโกนขอความช่วยเหลือ

เอามาฉีดสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้

หลังจากนั้นก็วิ่งสำรวจตามบ้านหลังต่าง
ว่ามีใครอยู่ในบ้านไหมติดค้างอยู่บ้างไหม
เพราะว่าช่วงเช้าส่วนมากเขาไปทำงานกันแล้วนะครับ
พบว่าบ้านหลังของน้องพิ้งเนี่ยที่บ้านต้นเพลิงเนี่ย

ก็เลยเชื่อว่าต้องมีคนอยู่แน่

แล้วก็เสียงเคาะผนังบ้าน
ยิบซ้ำไม่ได้เป็นปูนเสียงปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งแต่มันไม่มีหน้าต่างอะมันเป็นผนังจุดที่ติดกับอีกบ้านหนึ่งนะครับสามีของนางโสภา
บอกว่าก็ตะโกนตะโกนบอกให้ทุบทุบแล้วกระโดดลงมาเพราะว่าชั้นสองกับข้างล่างเนี่ยมันก็สูงแค่ประมาณสองเมตร นะแต่ว่าทีเนี้ยกลุ่มควัน
หนาแน่นมากแล้วไฟมันลุกเยอะมาก คนที่เขาไปช่วยเขาก็ต้องถอยออกมา แล้วก็คาดว่าน้องพิงอาจจะไม่กล้ากระโดดลงมาจากชั้นสอง
เพราะว่าแบบควันมันดำดำทึบมืดไปหมดอะน้องก็มองอะไรไม่เห็น
ใช่น้องคงตกใจแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับที่สุดแล้วก็เลยเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทคมสรรบดิการซึ่งเป็นรองภูมิกับการสอบสวนสนพหนโยธิน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทำให้ทราบว่าบ้านนี้บ้านที่มีผู้เสียชีวิตอยู่เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามคน
คือป้าแล้วก็แม่แล้วก็น้องพิ้งนะครับอีกสองคนเป็นป้ากับแม่ของน้องพิ้ง
เมื่อช่วงเช้าป้ากับแม่ออกไปทำงาน แล้ววันนี้ ก่อนจะออกไปทำงาน
ป้าจุดทูบไหว้พระแล้วก็จุดทูบทิ้งเอาไว้ แต่ป้าเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวไปอะไปที่แถวแถวตลาด
เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเพราะว่าจะต้องมาปลุกน้องพิ้งตอนสิบโมงให้ไปเรียน
เดี๋ยวน้องพิ้งอยู่นอนอยู่ชั้นสองต้องมาปลุกแต่พอกลับมาถึงก็มาเกิดเหตุซะก่อน
ก็คือเพลิงไหม้ซะก่อนนะครับแต่ว่าสาเหตุอย่างละเอียดนะครับ
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ว่าเกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ตอน
เห็นกลุ่มควันไฟก็เลยตะโกนถามคนอื่นว่าอะไรไหม้
แท่งเหล็กทุบกระจกประตูหน้าบ้านต้นเพลิง แต่ประตูล็อกจากด้านใน อืม อืม
นกกับชาวบ้านคนอื่นก็ช่วยกันสาดน้ำดับไฟอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
ครับ ป้านกบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ได้ยินเสียงไอด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงน้องไอแบบสำลักควันไอไอไอไออยู่สักพักแล้วเงียบ อืม
แล้วเงียบไป ชาวบ้านคนอื่นอื่นบอกว่าไม่น่าจะมีใครอยู่ในบ้าน
เพราะทุกคนออกไปทำงานกันหมดแล้วแต่ป้านกนึกในใจว่าเออก็คงหูฝาด
เสียงตะโกนไม่น่าจะมีใครอยู่ละมั้งอืม
นกคิดว่าไม่มีใครอยู่ด้วยนึกว่าหูฝาดที่ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องให้ช่วยอะค่ะ
ช่วงแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีป้านกโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
แต่ไฟไหม้ลุกลามเร็วมากเจ้าหน้าที่มาถึง
ไหม้ไปเกือบหมดทั้งหลังแล้วอะค่ะรวมถึงบ้านใกล้ๆไปอีกครึ่งหลังแล้วอะค่ะ
มันแคบด้วย ใช่แล้วแบบไหม้เร็วไปเร็วมาก ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ายังยังแคลงใจอยู่นะ
ว่าถ้าเจ้าหน้าที่มาเร็วกว่านี้ก็อาจจะมีโอกาส
แต่พอลูกชายไปเอาเหล็กที่งัดล้อรถมาตีกระจกเพื่อให้มันแตก
พอแตกปุ๊บไอ้ไฟตัวไอ้ควันนะคะมันมันฮวบขึ้นไป เราถึงรู้ว่าข้างบนไฟไหม้แต่ข้างล่างมันไม่ได้ไหม้
พออีกสักพักหนึ่งไฟมันก็ดันออกมา
พอมาดันออกมาเสร็จตอนนี้พวกเขาบอกเปิดประตูสิเปิดประตู
พอมันเปิดประตูไม่ได้เขาบอกว่ามันล็อกจากข้างในจังหวะนั้นอะได้ยินเสียงเด็กไม่ใช่เด็กค่ะเป็นเสียงผู้หญิงร้อง
เป็นเสียงผู้หญิงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยประมาณสามคำ
เราก็เลยบอกมีคนอยู่มีคนอยู่พอมีคนอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงไอก็แคก
สักพักนึงมันวูบเลยไฟอะลูกไฟค่ะมันวูบขึ้นแดงเลยตอนนี้
เป็นไฟสีออกส้มส้มเหมือนกับเป็นแก๊สมันระเบิดตุ้ม แต่คือตอนจังหวะนั้นอะป้านกอะโทรศัพท์ไปเรียก หนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อ
แจ้งเขาแล้ว เสร็จ ก็ยังได้ยินเสียงน้องเขาอยู่นะแล้วจนน้องเขาเงียบไปเราก็เลยบอกกับลูกชายว่าเออสงสัยช่วยไม่ทันแล้วล่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน
พอพวกดับเพลิงเข้ามาดับได้ประมาณครึ่ง
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีคนอยู่นะป้า
โอเคสบายใจได้เออที่เสียงกูได้ยินก็คือ
ไม่ได้ยินแล้วล่ะคงไม่ใช่แล้วล่ะเออก็เลยไปถามว่าอ่า
ยงมีใครอยู่ในบ้านไหมเขาบอกว่าไม่มี
ทุกคนไปทำงานกันหมดโอเคหนึ่งแล้วบ้านนี้คือบ้านไม่มีคน
แต่คนที่ว่าเป็นแท็กซี่อะค่ะที่มาเรียกน่ะคือเขาเพิ่งเข้ามาอ่า
แล้วก็เราก็เลยบอกว่าเราได้ยินเสียงผู้หญิงนะ
เขาบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีที่ไหนล่ะเขาไปแล้ว
ก็เดินออกไปแล้วโอเคก็ขอให้ฉันเพี้ยนแล้วกันอ่า
จนผ่านไปพอตอนนี้ก็คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือไฟอะค่ะเหลืออยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนอะ
ก็เขาก็เลยมาเจอว่าน้องนอนเสียอยู่ตรงนี้เหมือนกับว่ามันมีลมอะ
มันเร็วคือพอข้างในปุ๊บเนี่ยข้างล่างเนี่ยดำหมดเลยนะคะ
แล้วเขาไอ้ตรงเนี้ยซอกที่ที่เป็นตรงเนี้ยเห็นไหม
ควันมันออกมาซอกเนี้ย เขียวเลยถ้าดูในคลิปจะเห็นรู้ว่ามันเขียวขึ้นทันตา
แล้วก็มีมันมีแก๊สมีไฟสีส้มที่ป้านกบอกไอ้รอบแรกอะ
ยังได้ยินเสียงเด็กอยู่นะยังได้ยินเสียงคนอยู่นะ
ยังได้ยินยังได้ยินเสียงเขาไออยู่พอมาลูกที่สองเนี่ย
มันเอาไม่อยู่แล้ว แล้วจนมาลูกที่สามแล้วไอ้รถดับเพลิงเพิ่งมา
นานเพราะว่าป้านกโทรไปประมาณแปดโมงห้าสิบนาที
แต่รถมาถึงนี่ประมาณเกือบเก้าโมงกว่า จนเอ้ามันจนมันไปหลังเนี้ย
เนี่ยเขาเพิ่งจะมา อืมคือพวกพี่ตาสีตาสากระป๋องนมกระป๋องน้ำ
คือมาแล้วก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะ ก็คือนางจะมาลากสาย ประจูนสาย
หาตำแหน่งก่อนอะไรอย่างพี่เนี่ยมันไม่ใช่อะถ้าถ้ามาเร็วกว่านี้
ไอ้ลูกและไอ้ลูกไอ้ลูกที่สองน้องคงไม่ตาย
เพราะว่าลูกแรกพี่ยังได้ยินเสียงเขาอยู่ อยู่อย่างนี้
ถึงยืนดูอยู่ตรงนี้ไงว่าเราได้ยินเสียงทั้งเสียงคนเสียงไฟ
เสียงที่มันดังปุ๊บป๊ะปุ๊บป๊ะจนมาลูกที่สองลูกบอกให้กลับ
ให้ถอยกลัวไม่รู้เราไม่รู้อะไรอยู่ข้างใน
เร็วมากม้วนเลยค่ะมันมันม้วนขึ้น อ่าก็ไม่รู้ว่า ค่ะ
เพลิงจากจุดไหนนะแต่ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้
ถ้าเร็วกว่านี้น่าจะช่วยได้ ใช่นอกจากมาช้าแล้วเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าระยะทางหรือว่าซอยจะลำบากลำบลอะไรยังไง
แต่พอมาถึงแล้วเนี่ย คุณพี่ท่านนี้บอกว่า
จะลากสายกว่าจะหาจุดกว่าจะฉีดน้ำคือมันช้าไปหมด
ยังได้ยินเสียงผู้หญิงไออยู่เลยในบ้านจริงถ้าเกิดช่วยได้ตั้งแต่
ไปถึงเลยเนี่ยช่วยเลยเนี่ย อาจจะรอด อันนี้ก็อันนี้ชาวบ้านเขาบอกมานะ
เขาสะท้อนมานะครับเท็จจริงเป็นยังไงก็ใครอยากชี้แจงก็เชิญนะครับ
เดี๋ยวจะสื่อสารให้อีกทีนึงนะครับแต่ทีนี้ถ้าจะพูดถึงน้องพิ้งที่เสียชีวิตเนี่ย
นางสาวพนิดาโชคอวยพรชัยตอนนี้อายุแค่ยี่สิบปีเท่านั้นนะครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีสองมหการค้านะครับ
คณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ วันนี้เพื่อนๆก็ไปโพสต์แสดงความอาลัย
ใน สังคมออนไลน์ต่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ขอให้ไปสู่สุขติแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณพ่อของน้องพิ้งเนี่ยบอกว่าพ่อกับแม่มีอาชีพขายเส้นก๋วยเตี๋ยว
ที่ย่านสะพานควายนะเช่าบ้านหลังที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
ที่ซอยประหลโยธินยี่สิบสี่มายี่สิบปีแล้วเช่ากันอยู่ที่เนี่ยนะครับ
พิ้งอยู่ที่นี่ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะแล้วเป็นลูกสาวคนเดียว
มีลูกคนเดียวปกติเป็นเด็กดีนิสัยร่าเริงเหมือนวัยรุ่นทั่วไป
เป็นที่รักของบ้านใกล้เรือนเคียงครอบครัวก็อบอุ่นเป็นปกติ
ก่อนหน้านี้ไม่มีรางสังหรณ์อะไรเลยเช้าวันนี้ออกไปขายของกับภรรยาตามปกติ
ป้าก็ออกไปตลาด เดี๋ยวป้าต้องมาปลุกหลาน แต่ก็เกิดเหตุขึ้น
คือตอนที่คนโทรไปแจ้งว่าไฟไหม้บ้านเนี่ยก็รีบกลับมาแล้วก็มาทราบตอนหลัง
ว่าลูกเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง หลังจากนี้ก็จะนำศพลูกสาวไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่เป็นบ้านเกิดของภรรยาของแม่ของน้องพิ้ง
พรุ่งนี้จะไปรับศพออกจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแต่คุณพ่อบอกว่าส่วนตัว
มีความรู้สึกว่าลูกสาวยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่กับเรา
แต่ว่าภรรยาเนี่ยทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุนะคะคุณป้าของน้องพิ้งคุณป้านวพรพิพัฒน์ธาราพรชัย
กลับไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะแล้วก็ตะโกนตะโกนว่าน้องพิ้ง
น้องพิงเอ้ยไปดีนะลูกหลับให้สบายนะ คุณป้าก็ไป
ก็เป็นห่วง บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ด้วยนะ นะคะ
มันก็เลยเป็นเชื้อเพลิงลุกลามเร็วนะครับครับ มันเร็วมาก ค่ะ